สำหรับโตโยต้าไทยลีกเนี่ยฟอร์มยอดเยี่ยมของเมืองทองกลับมาแล้วนะครับ
หลังจากที่พวกเขานั้นได้เล่นในบ้านก็เอาชนะชัยนาฏแล้วก็อีกหนึ่งทีมนะครับ
ก็คือผลงานของประจวบนะครับที่เล่นในบ้านยังไม่แพ้ใครในฤดูการนี้ครับ
ไปดูเกมที่สามอ่าวกันก่อนนะครับผลงานของประจวบลูกทีมของ
โค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลเจอกับนครราชสีมานะครับ จังหวะของ
ประจวบนะครับอมรเนี่ยเปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็มีจังหวะที่จะได้ลุ้นเนี่ยครับ
ลอสนาดูบูย่าทิ้งตัวมงครับ ประตูขึ้นนำของเจ้าบ้านนาทีที่ สามสิบเอ็ด ครับ
จบครึ่งแรกครับนำอยู่ลูกเดียวแล้วก็ครึ่งหลังช่วงท้ายเกม
จังหวะเกมไหลต่อที่ แปดสิบเจ็ด อมรอีกแล้วครับผ่านเข้าในแล้วก็ยิงยกดื้อๆเลยครับ โจนาธานเฮสครับ ปีนี้ได้ควบตำแหน่งดาวซันโวแน่ๆนะครับประตูที่สอง และนาทีสุดท้าย
ครับประตูปลอบใจของทีมเยือนจับประลองสาวันดีนะครับปั่นฟรีคิกเข้าไปแต่ว่าก็ไม่ทันแล้วครับ พีทีประจวบยังยอดเยี่ยมครับ
บ้านนะครับ แต่ว่าก็หล่นไปอยู่ที่สี่มียี่สิบแปด
คะแนนครับส่วนโคราชนะครับหล่นไปอยู่ที่เก้ามียี่สิบเอ็ดคะแนน
ได้ลุ้นกันยาวแน่ครับประจวบในปีนี้คงมองถึงเลขตัวเดียวเลยครับ
ส่วนอีกคู่ครับ เอส ซี จี เมืองทองอันดับสิบเอ็ดครับ
ตัวเลขปีนี้นี่ฟังไม่ผิดนะครับเมืองทองเลขสองอันดับนะครับ
เลขสองนี่ต้องกลับมาให้ได้ครับเจอกับชัยนาธอันดับสิบสี่
ดูประตูนี้ครับโอ้โหกว่าจะขึ้นนำต้องรอครับ

จากสุดหล่อชาลิวชะปุ๋ยครับ กดเกือบยี่สิบห้าหลาครับ
แล้วก็ผ่านเข้าในได้ชาร์จ สุดสวยเลยครับชับปุยคนเดิมครับ
นาทีหกสิบหก สองศูนย์ครับเมืองทอง
เอาชนะชัยหน้าในบ้านครับขึ้นมาอยู่ที่หกแล้วมียี่สิบสี่คะแนน
ส่วนชัยนาศนั้นอยู่อันดับสิบสี่มีสิบแปดคะแนนครับ
หยุดฟอร์มอันร้อนแรงของชัยนาธได้นะครับสำหรับเมืองทอง
ผลในอีกสองคู่ที่เหลือนะครับสุโขทัยเล่นในบ้านแพ้แบงคอกไปหนึ่งต่อสี่
แล้วก็ บี จี เอฟ ซี ครับเอาชนะแอร์ฟอร์สไปสองต่อศูนย์
แบงคอกยังแรงต่อเนื่องนะครับก็ตามหลังสองคะแนนเหมือนเดิม
ประจวบครับยังรักษาอันดับได้นะครับ
อยู่ในท็อปไฟต์นะครับอันดับสาม ยี่สิบแปดแต้ม
เท่าการท่าเรือแต่ว่าประตูได้เยอะกว่านะครับ
วกสิบเอ็ดท่าเรือบวกอยู่หกแล้วก็มีเชียงรายนะครับ
ตามมาแล้วครับยี่สิบสี่คะแนน

แล้วก็แข่งขันเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ